สิบหกนาฬิกาสามสิบเอ็ด นาทีครับคุณผู้ชมครับ
ผู้ชายคนนี้ไปตกลงซื้อรถบรรทุกหกล้อที่เต้นรถแห่งหนึ่ง
ตกลงกันราคาห้าแสนห้าหมื่นบาทวางเงินสดเลยห้าแสน
ปั้ง เหลืออีกห้าหมื่นนะเดี๋ยวจะจ่ายวันทำสัญญา
เอารถมาก่อนปรากฏว่าเจ้าของเต็นท์ให้เด็กมาเอารถกลับไป
บอกคุณเนี่ยคุณคุณคุณเนี่ยผิดสัญญานะฮะตรวจสอบประวัติไปเต็นท์รถคัน
เต็นต์รถแห่งนี้นะคุณผู้ชมฮะ บิ๊กโจ๊กครับ
เคยไปจับแล้วแถลงข่าวนะเมื่อปีสองพันร้อยหกสิบสอง
ดูคลิปหน่อยฮะ เนี่ยครับ ถอยออกไปแล้วเนี่ยครับ
คือเจ้าของใหม่เขาขับมาแล้วนะขับมาจอดในที่ของเขา
เนี่ยเต็นต์ให้เด็กมาเอาไปเอาคืนกล้องวงจรปิดจับภาพผู้ชายสองคนครับ
มาที่รถบรรทุกหกล้อแล้วก็ถอยถอยถอยถอยถอยถอย
จะลงจอดปั๊บขับออกไปเลยฮะโดยมีรถยนต์สีเขียวเนี่ย
ขับตามไปอีกคันหนึ่งผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปจุดที่จอดรถหกล้อนะครับ
เพราะว่าอยู่ในพื้นที่หมู่สิบห้าบ้านศิลาชัยตะบนอิสานอำเภอเมืองบุรีลำครับ
นายพวงจุติประโคนอายุห้าสิบปีเป็นผู้ครอบครองรถเล่าบอกว่า
ถูกคนงานที่เต็นต์เนี่ยเป็นเต็นต์รถชื่อดังที่สตึกบุรีรำเนี่ยนะ
มาขับรถคันดังกล่าวกลับไป พี่พวงก็เล่าบอกว่าเขาเนี่ยนะ
ซื้อมาจากเต็นต์รถเต็นต์นี้ตีราคา ห้าหมื่นห้าพัน บาทขอ
ขออภัยฮะห้าแสนห้าหมื่นบาทแต่เขาได้จ่ายเงินสดไปแล้วห้าแสนเลยนะ
แล้วก็ได้รับอนุญาตให้เอารถกลับมาซ่อมนะปรับสภาพบางส่วน
ส่วนที่เหลืออีกห้าหมื่นเนี่ยก็ตั้งใจจะจ่ายวันนัดโอนไงนะครับ
แต่เต็นต์เนี่ยบ่ายเบียงไม่ยอมนัดไปทำสัญญาให้เสร็จให้สิ้นสักที
แต่ก็ในระหว่างที่บ่ายเบียงก็ร้องขอนะโอนเลยพี่ห้าหมื่นที่เหลือโอนเลย
เลยจะได้จบกระทั่งสามสิบเมษายนที่ผ่านมาครับ
ได้รับแจ้งจากเพื่อนคนงานบอกว่าเฮ้ยมีคนมาขับรถออกไปแล้วนะ
รถที่เพิ่งซื้อหลังจากนั้นทางเต็นต์ก็โทรมาติดต่อมานะครับ
บอกว่ารถอยู่ที่เต็นต์นะ เขาก็รีบตามไปรับรถคืนสิครับ
แต่เต็นต์ไม่ยอมเต็นต์บอกว่าเขาผิดสัญญาที่ไม่จ่ายเงินอีกห้าหมื่นไง
ไปแจ้งโรงพักโรงพักเขาก็บอกว่ามันโทรมาว่า
รถนี่ไปอยู่ที่เต็นต์แล้วนะ คือคือใครเป็นคนโทร
ไม่รู้ใครโทรมาผมก็ไม่รู้ คือนั่นนะฮะให้ไปเรียกค่าไถ่ใช่ไหม
ครับเขาโทรมาว่าให้ไปดูรถรถอยู่ที่เต็นต์แล้ว
พอไปอยู่ที่เต็นต์เขาว่าไปรับรถมาเออ
ผมว่าไปรับรถอะไรไปขโมยเอาแบบนี้อืม
รับรถมันก็ต้องแจ้งก่อนว่าเออเดี๋ยวผมมายึดรถนะ
สาเหตุที่มายึดเพราะอะไร เพราะเงินห้าหมื่นเราไม่ได้ไปชำระ
แต่ว่าพี่ชำระไปเท่าไหร่แล้ว ห้าแสน ห้าแสน
ครับก็เหลือผมต้องการเอกสาร ผมจะให้อีกห้าหมื่น
ผมไปสองรอบแล้ว คือคู่มือจดทะเบียน ครับ
ผู้เสียหายยังให้ข้อมูลด้วยนะครับว่าถูกเจ้าของรถ
มาแจ้งความดำเนินคดีซ้ำด้วยนะเพราะว่ารถคันนี้เนี่ยมีการ
นำมาขายฝากที่เต็นต์รถอยู่ฮะแต่เจ้าของเดิมยังไม่ได้เงิน
อย่างไรก็ตามนะครับเต็นต์แห่งนี้เคยถูกพลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพาน
นะครับ หรือว่าบิ๊กโจ๊กเนี่ยท่านผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
เข้าตรวจสอบแล้วยึดของกลางเมื่อปีสองพันห้าร้อยหกสิบสอง
นู่นน่ะนะหลังจากมีผู้เสียหายร้องเรียนกรณีถูกขะ
ถูกหลอกขายรถแล้วไม่ได้รถสูญเงินไปเป็นจำนวนมาก
จำนวนหลายรายด้วยแต่ต่อมาก็กลับมาเปิดกิจการได้เหมือนเดิม
เต็นต์รถนะถ้าต้องการชี้แจงเรียนเชิญที่ไทยรัฐทีวีนะครับ